นอกจากจีนแล้วนะครับ เวียดนามซึ่งก็ใช้ปฏิทินในแบบเดียวกันก็ฉลองปีใหม่ในช่วงนี้ด้วยนะครับ
ในช่วงก่อนปีใหม่นี้เองครับที่ความต้องการเนื้อสุนัขนั้นจะเพิ่มขึ้นสูงตามความเชื่อดั้งเดิมว่าเพื่อต้องการที่จะไปชำระล้างร่างกายให้บริสุทธิ์นะครับ
ความต้องการที่มากขึ้นนี้เองครับที่ทำให้ต้องนำเข้าเนื้อสุนัขมาจากประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะทั้งลาวหรือว่าไทยนะครับ
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งครับ
วันนี้ครอบครัวตระกูลบุ๋ยดูคึกคักเป็นพิเศษ
พ่อครัวใหญ่ของบ้านลงมือทำอาหารตั้งแต่เช้า
เพื่อเลี้ยงต้อนรับแขกผู้มาเยือนและสังสรรค์ในช่วงเทศกาลตรุษจีน
คนตระกูลบุยเป็นหนึ่งในคนส่วนใหญ่ของเวียดนามที่ยังนิยมทำอาหารจากเนื้อสุนัข
ประเพณีและความเชื่อที่ถูกส่งต่อกันมาว่า
เนื้อสุนัขจะช่วยชำระล้างจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์
และในช่วงเวลานี้เนื้อสุนัขจะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ
เพราะหลังจากเทศกาลตรุษจีนไปแล้ว คนเวียดนามจะงดกินสุนัขเป็นเวลา สาม เดือน
ซึ่งจะทำให้มีโชคดีหมุนเวียนเข้ามาในชีวิตตลอดปี
คนเวียดนามจะมาล้อมวงรับประทานอาหารที่ทำจากเนื้อสุนัขร่วมกัน
เพราะพวกเขาเชื่อว่าเมื่อทานเนื้อสุนัขเข้าไปแล้ว
จะช่วยชำระล้างร่างกายให้สะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง
เพื่อต้อนรับวันตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้

เพียงพอสำหรับงานเลี้ยงครอบครัวเกือบ ยี่สิบ ชีวิต

เนื้อสุนัขทำให้พวกเขาอบอุ่นในฤดูหนาว
และเพิ่มพละกำลังให้กับร่างกายในการทำงาน
และเหตุที่เนื้อสุนัขอร่อยกว่าเนื้อสัตว์อื่นนั้น

ก็สามารถทำอาหารได้หลากหลายเมนู
เช่นเดียวกันกับเนื้อสัตว์ทั่วไป
ในช่วงก่อนถึงเทศกาลตรุษจีน
ความต้องการในการบริโภคเนื้อสุนัขมีเพิ่มมากขึ้น
ทำให้กำลังการผลิตเนื้อสุนัขมีไม่เพียงพอ
และต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ

เรื่องวัฒนธรรมเวียดนามกับการกินเนื้อสุนัข

วัฒนธรรมการกินจากครอบครัว
เข้าสู่กิจการร้านอาหารเป็นอย่างไร
ติดตามพร้อมกันในตอนต่อไป
เจนศักดิ์แซ่อึ้ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน